การเดินทางแน่นอนนะฮะตามถนนหนทางที่คนเดินทางออกไปอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นอีสานสายเหนือสายใต้ก็เยอะ
อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยถนนมิตรภาพคนก็เดินทางเยอะ
แต่ว่าผมขอไปดูที่ใต้ก่อนละกันเดี๋ยวไปเริ่มดูสงขรากันก่อน
ว่ามันจะเยอะเหมือนสายอีสานสายเหนือหรือเปล่านะฮะ
นี่ครับเป็นภาพของสถานีขนส่งผู้โดยสารที่อำเภอหัดใหญ่แห่งที่สองที่สงขราเนี่ย
นะก็เป็นคิวรถตู้รถมินิบัตรในพื้นที่แปดจังหวัด

ทั้งสตูนตรังกระบี่พังงาภูเก็ตพัทลุงนครศรีธรรมราชเอยสุราษฎร์ธานี
ทุกเส้นทางเขาเปิดเดินรถตามปกติ
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าบรรยากาศคนบางตานะ
การเดินทางช่วงก่อนวันหยุดปีใหม่ผู้โดยสารบางตาและน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
คนขับรถตู้สายหาดใหญ่ทุ่งว่าและปากบาราสตูนเขาบอกว่า
ปกติแล้วช่วงนี้คนเดินทางเนี่ยจริงตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดแล้วคนต้องเยอะ
แต่ตอนนี้น้อยมากต้องรอลุ้นวันนี้ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเดินทางหรือเปล่า
พรุ่งนี้ด้วยวันหยุดคนจะมีไหมจะมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยเชื่อว่าคนจะไม่คึกคักหรอก
เพราะว่าบางส่วนก็งดเดินทางท่องเที่ยวนะฮะ
จากที่เคยวิ่งอยู่สามเที่ยวต่อวันอาจจะเหลือแค่หนึ่งเที่ยวหรือเปล่า
นะเช่นเดียวกันกับรถตู้สายบางแก้วพัทธลุงเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเที่ยวเช้าเนี่ยคุณมีคนขึ้นสองคนเอง
โอ้โห ค่ะ ได้ผู้โดยสารสองคน นะฮะในช่วงของการระบาดในช่วงของโควิดเนี่ยนะฮะ
รถตู้ตอนนี้ยังคงรับผู้โดยสารเขาก็ยังคงรับเต็มพิกัดของเขาคือสิบสามคน
แต่ผู้โดยสารต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะฮะ
ก่อนขึ้นรถต้องตรวจอุณหภูมิต้องใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือต่าง
ทุกคนก็พร้อมตามตามแต่ก็คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ
ทีนี้ดูพื้นที่สายใต้ไปแล้วไปต่อที่ไหนดีคะ

มิตรภาพค่ะโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านตรงโคราชเนี่ย

ใช่นี่คือเริ่มมีปริมาณรถหนาแน่นตลอดทั้งคืนแล้วนะคะ
อย่างบริเวณตั้งแต่ตลาดกลางกลางดงต่อเนื่องฟาร์มโชคชัย
ปริมาณรถเนี่ยมากแต่ว่าเท่าที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาเนี่ย
เคลื่อนตัวไปได้เรื่อยนะคะในช่วงเช้าช่วงทางขึ้นเขาริมเขื่อน
ลำตะคองที่ตำบลคลองไผ่รวมถึงบริเวณต่างระดับ
ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นรถเนี่ยชะลอตัวบ้างเล็กน้อย
แล้วมีปัญหารถเฉียวชนท้ายกันก็เคลื่อนตัวได้ช้า
เรื่อยมาจนถึงทางต่างระดับสามแยกปักธงชัยก็มีจุดเชื่อมสายสามศูนย์สี่
กบินบุรีอำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
เส้นบายพาสทางเลี่ยงเมืองโคราชเนี่ยนะคะปริมาณรถมาก
เคลื่อนตัวไปได้เรื่อยทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน
เวลาที่จะเข้าปั๊ม หรือว่าที่ร้านอาหารเวลาจะเข้าปั๊มเข้าร้านอาหารเนี่ยต้องเช็คอิน
แล้วเช็คอินไทยชนะไม่พอตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เข้าห้องน้ำ
เข้าร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อต่างด้วยนะคะ ครับผม
ทีนี้มาดูที่แขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่สองสำนักงานทางหลวงที่สิบนครราชศรีมานะครับ
ล่าสุดก็ตั้งจุดอำนวยความสะดวกประชาชนในช่วงปีใหม่นะฮะ
เพื่อให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ที่สัญจรช่วงนี้
นะฮะก็จัดเจ้าหน้าที่ประจำจุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะบริการ
เรื่องของการระบายการจราจรไม่ให้ติดสะสมนะฮะโดยเฉพาะตรงเขื่อนลำตะคองนะฮะ
ขึ้นเขาลงเขาให้ประชาชนเดินทางด้วยความรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ
ใครเดินทางก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแต่ว่าก็ดูแลตัวเองหน่อย นะครับใช่ค่ะ